ที่เกิดเหตุการชิงทองน้ำหนัก สามร้อยเจ็ดสิบ บาทที่ห้างทองที่ระยอง
ตอนนี้ล่าสุดตำรวจก็สามารถที่จะเอาของกลางกลับคืนมาได้แล้วบางส่วนนะคะ
โดยนี่แหละค่ะที่คุณผู้ชมเห็นเป็นสร้อยคอทองคำ สามสิบ เส้น น้ำหนัก สิบหก บาท ห้าสิบ สตางค์
อันนี้เป็นของกลางที่ตำรวจภูทรภาคสองตรวจยึดมาได้บางส่วน
หลังจากที่ก่อนหน้านี้เราอ่านข่าวการโจรกรรมร้านทองไป ได้ทองไป สามร้อยเจ็ดสิบ บาท เงินสดอีก สองแสน กว่าบาท
ห้างทองเยาวราชกรุงเทพที่สาขาระยอง
แล้วก็เมื่อวานนี้พลตำรวจโทจิตติรอดบางยางผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสอง
ก็เชิญตัวผู้จัดการห้างทองเยาวราชกรุงเทพมาตรวจสอบ
ของกลางที่ยึดคืนมาได้บางส่วนใช่ของที่ร้านหรือเปล่า
พอตรวจสอบดูสัญลักษณ์แล้วยืนยันว่าเป็นทองที่ถูกโจรกรรมไปจริง
เจ้าหน้าที่ก็ลงบันทึกเอาไว้แล้วก็เก็บสร้อยทองทั้งหมดเอาไว้เป็นหลักฐาน

ซึ่งทางพลตำรวจโทจิตติไม่ได้เปิดเผยข้อมูลว่ายึดคืนมาได้ยังไง
บอกแค่ว่าตรวจยึดมาได้นะคะ
โดยทางด้านพลตำรวจตรีเชษฐาโกมลวัฒนะรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสอง
ก็ให้ระดมกำลังไปติดตามบริเวณด่านชายแดนทั้งทางจันทบุรีตราดสะแก้ว
รวมถึงอำเภอแกลงเขาชะเมาที่ระยองด้วย
เพราะว่ามีบ้านพักของนายปรเมฆอัคระโพคินนุกูลอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับในคดีนี้
ก็คาดว่าอาจจะหลบซ่อนตัวอยู่ในพื้นที่นะคะ
ส่วนนายประเสริฐรักนามหรือว่าจ่าเสิร์ชผู้ต้องหาอีกคนนึงเนี่ย

หลังจากที่ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาว่าเป็นคนสนับสนุน
ให้ผู้อื่นร่วมกันชิงทรัพย์มีอาวุธปืนในเวลากลางคืน
แล้วก็ข้อหามีอาวุธปืนไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ตำรวจก็จะนำตัวนายประเสริฐไปส่งสารจังหวัดระยอง
เพื่อฝากขังผลัดแรกวันนี้ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนะคะ